มาดูหนึ่งเรื่องหนึ่งประเด็นที่ยังคงเป็นแฮสแท็กอันดับหนึ่งในโซเชียล
ไปดูนะตอนนี้หนึ่งล้านสี่แสนทวิตแล้วนะ
ถูกต้องมันเป็นเรื่องแบบนี้ต้องบอกแบบนี้ว่า
กับเรื่องของการทำโรงพยาบาลสนามของของรัฐบาลแหละ

มันส่งผลกระทบกับตัวเธออย่างมหาศาล
เมื่อวานนี้มีทั้งเรื่องของการข่มครู
เอาของไปบริจาคคนไม่รับเพราะกลัวมีผลกระทบต่างมากมาย
ค่อนข้างจะดุเดือดทีเดียวครับ จะได้ของช้าหน่อยแต่ไม่ต้องห่วงพิมพ์ส่งให้ฉันสูงห้าสิบห้าฉันหนักสี่สิบเก้า ตัวกูสูงกว่าหมาหน่อยเดียว กูเป็นคนธรรมดา ทุกคนวิจารณ์ได้ แต่ขอยอมรับตามตรง

เธอจะบอกว่าเขาแค่ชมเฉยห้าวินาทีมึงเป็นอะไร

เมื่อเช้าฉันซื้อของบริจาคเป็นอุปกรณ์การแพทย์
และของบริจาคหน่วยอื่นมากมาย
ฉันไม่ได้ทำเป็นคอนเทนต์
เพราะฉันจะช่วยหลังบ้าน

คลิปมันออนไม่ทันมันออนทุกวันออนไม่ได้
ฉันซื้อของไปสองแสนกว่า
คุณทักษิณพูดถึงดิฉันห้าวินาที
ของถูกส่งไปให้ตอนเก้าโมงเช้า

ของดิฉันถูกส่งไปให้เก้าโมงเช้าลูกน้องฉันเอาของไปวางให้

หน่วยงานนั้นบอกให้ฉันเอาของกลับ

รู้ไหมฉันโดนกดดันขนาดไหน

กูไม่ต้องหาที่นอนใหม่กันเลยเหรอ
เธอรู้ไหมว่าฉันโดนอำนาจมืดขู่จะตรวจสอบกี่ครั้ง

ฉันโดนขู่กี่ครั้ง

ที่ฉันพูดไม่ได้อีกเยอะมาก

คุณพิมพิพายเขาพูดเอาไว้วันพุธ
แต่คุณโทนี่เนี่ยไปพูดตอนกลางคืนของวันอังคาร

แต่มันเป็นกระแสที่ชาวเน็ตเขาพูดถึง
แล้วก็ตีกลับไปที่พิมพ์ริพายค่อนข้างเยอะ
เขาบอกว่าโทนี่เขาพูดถึงคุณในแง่บวก

ก็ลองถามพิมพิพายอาจจะทำได้ถูกกว่า
คือพูดให้เห็นถึงเรื่องวิธีการบริหารจัดการ
เกี่ยวกับโรงพยาบาลสนาม
ต้นทุนการใช้ในการบริหาร
ใช่แต่พิมพ์ริพาย
รู้สึกว่าตัวเองถูกเอาไปโยงกับเรื่องของการเมือง
เพราะโทนี่พูดแซะเขากับฝั่งตรงข้าม
พิมพิพายก็บอกว่าอย่าเอาตัวเขาไปโยงการเมืองที่ทำเนี่ย

มันปฏิเสธไม่ได้ว่ามันเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเมือง
เพราะเรื่องของโรงพยาบาลสนามเรื่องของโซลาเซล

มันเป็นประเด็นใหญ่ของสังคมทั้งหมดทั้งสิ้น
แล้วมันเกี่ยวข้องกับการเมืองทั้งหมดทั้งสิ้น
ประเด็นมันก็ตีกลับไปที่พิมพิพายว่า

อย่าไปทำคอนเทนต์หรือทำบุญ

ตอนนี้ชาวเน็ตก็ยังคงวิภาควิจารณ์

แต่ว่าคุณทักษิณออกมาพูดในลักษณะชื่นชม
แต่ย้ำว่าเธอไม่อยากเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้
เพราะถูกข่มขู่แล้วก็มีผลกระทบเยอะ

เพราะว่าเขากลัวมีปัญหากับเรื่องของการเมืองนั่นเอง

พิมรี่บอกว่าห้านาทีชีวีเปลี่ยนเลย